เอาละครับคุณผู้ชมคดีสุดสะเทือนใจ
ที่เยาวชนหญิงอายุสิบห้าอายุ

เมื่อวานนี้เขาพาทั้งคู่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
มึงมาเลย มึงมาเอากับกูเลยอีเสียแดงเหมือนกัน กูไม่ย่านมึงเลย มา มาสู้กับกู ใจเย็นใจเย็นก่อน
ผมคงไม่ต้องบอกว่านะครับสุภาพสตรีท่านนี้มีความรู้สึกอย่างไร
นี่คือน่าจะเป็นแม่ของน้องสิบห้าที่เสีย ชีวิตไหม
ใช่ฮะนี่แหละครับญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ
โกรธแค้นไปตะโกนด่าเยาวชนหญิงอายุสิบห้าอายุสิบสาม
ผู้ต้องหาในคดีฆ่านางสาวเอเยาวชนอายุสิบห้าปี

โอ้โหนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ

จุดแรกในตรงบึงหนองน้ำเนี่ยคุณผู้ชมฮะ

จอดรถแล้วทะเลาะกันทะเลาะกันแล้วก็มีการเรียกให้ผู้เสียชีวิต
มามานี่มาตรงริมหนองน้ำนี่ขณะนั้นผู้เสียชีวิต
ถือโทรศัพท์มือถืออยู่ในลักษณะเหมือนจะโทรหาใคร
นะครับผู้ก่อเหตุก็เลยไปเอาโทรศัพท์ออกจากมือแล้วปิดเครื่อง
ต่อมาจุดที่สองก็ริมบึงหนองน้ำเหมือนกันนะครับ
เป็นจุดที่ผู้ก่อเหตุทั้งสองคนช่วยกันดึงผู้เสียชีวิต
ดึงมาดึงมาดึงมานั่งคุกเข่า ดึงมานั่งคุกเข่าอยู่ริมน้ำแล้วจับกดน้ำ
มาฆ่าเพียงแค่ไม่กี่นาที
พันธุ์ตำรวจเอกทัชพลส่องแสง

เปิดเผยบอกว่าเนื่องจากผู้ก่อเหตุทั้งสองคน
เป็นเยาวชนแน่นอนครับเราได้ยินข่าว
ก็ต้องมีสหวิชาชีพใช่ไหมฮะ
มีสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำด้วย

ซึ่งทั้งสองคนก็ให้การรับสารภาพนะครับ
ก็แจ้งข้อหาฆ่าชิงทรัพย์และฆ่าผู้อื่น
โดยไตรตรองไว้ก่อนนะครับ
นำตัวไปขออำนาจศาลเยาวชนฝากขังต่อไป
ผมอยากให้ข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับ
ท่านผู้ปกครองที่ดูอยู่กับลูกวัยรุ่นนะครับ
จบข่าวนี้หันไปอธิบายหน่อย

คนที่เป็นวัยรุ่นอยู่แล้วดูข่าวที่อาเบิร์ตหรือลุงเบิร์ตอ่านอยู่นะ

เสียอนาคตหมดทั้งชีวิตเลยลูกเอ้ย

แล้วนี่ต่อไปจะยังไงก็ไม่รู้ สิบสาม กับ